ใบเลื่อยยาวสักประมาณเมตรหนึ่งได้คุณผู้ชมค่ะทีนี้เนี่ยถือจะไปไล่ฟันคนอื่นค่ะแล้วเหตุการณ์นี้มีตำรวจได้รับบาดเจ็บด้วย
ตอนนี้ตอนนี้มันไปไม่ได้ เพราะว่าชาวบ้านเขากลัว ตอนนี้ชาวบ้านเขากลัวถ้าท่านท่านเอกวางอะ
ได้เลย เนาะคุยกันได้นะ จัดทำเอกสารแป๊บเดียว
เนกไม่วางอะผมก็ไม่กล้าผมคนเดียวผมก็คุยกับเนกใช่ไหม
เด็กมีอาวุธผมก็คุยไม่ได้ไง ผมก็เข้าไปไม่ได้ผมไม่กล้าเข้าไปหรอก
เนกไม่วางอเนกมีอาวุธถือไว้ในมือนะฮะ ผู้ชายคนนี้
ที่ตำรวจเรียกเนกเนกเขาไม่ได้ชื่ออเนกนะคุณผู้ชมเขาชื่อวุฒิชัย
เนื่องชังค่ะอายุสี่สิบปีแล้วดูสิเขากำลังคุ้มคลั่งอยู่
ทีนี้ทางประหลัดอำเภอเมืองตากเนี่ยนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้คือประหลัดนะคะ
นายบุญยฤทธิรัตนพรก็กำลังเกลี้ยกล่อมอยู่อุ้ย
แล้วเขาหลอนยาในมือคุณเห็นไหมอาบาอาจจะบังนิดนึงเลยนะคะ
เมื่อกี้เขาถืออะไรอยู่ในมือนะมีทั้งหนังสติ๊กด้วย
มีทั้งเป็นเลื่อยเป็นเหล็กเหมือนกับแบบใบเลื่อยเหล็กอะค่ะ
ความยาวสักเมตรหนึ่งอะ ค่ะ มือขวาถือเลื่อยฮะ
มือซ้ายถือหนังสติ๊กอยู่นะฮะ น่ากลัวแกว่งไปมาอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตำบลโป่งแดงอำเภอเมืองตาก

เจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่พักหนึ่งจะให้เนกหรือว่านายวุฒิชัยเนี่ยวางอาวุธก่อน
แล้วก็พาตัวไปบำบัดรักษาแต่ไม่เป็นผลค่ะ ครับปลัดอำเภอมาเจรจาเองไม่ได้ผลนะ
ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจสพวังประจบเนี่ยก็เลยต้องไปชาร์จคุมตัวนายเนกวุฒิชัยเอาไว้
ตอนนั้นน่ะนะตัวนายวุฒิชัยเขาวิ่งไปที่ทุ่งนาหลังบ้านตำรวจเองน่ะตามแบบทุลักทุเลมากกับคุณนี่นี่
แล้วตอนนี้นะพอจับตัวได้นะโอ้ยคุมตัวเอาไว้ได้แต่ว่า เหตุการณ์นี้ตำรวจเองได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะครับ
เพราะว่าโดนนายวุฒิชัยใช้เหล็กใบเลื่อยฟันกลางหลังหนึ่งนาย
ทีนี้พอคุมตัวได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเอาไปบำบัดรักษาตามกฎหมายต่อไป
แล้วเจ้าหน้าที่เขาต้องตรวจสอบประวัติด้วยไงปรากฏว่าอ๋อเนก
เนี่ยเคยโดนจับกุมข้อหาครอบครองอาวุธปืนแล้วก็เสพยา
นี่เพิ่งจะพ้นโทษมาได้เดือนเดียวพ้นโทษมาเดือนมกราคุณผู้ชมแล้วมามีอาการคุ้มคลั่งแบบนี้
โอ้โหก็ต้องนำตัวไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ